วันนี้อยากจะให้คุณผู้ชมไปทำความรู้จักเรื่องของวันพืชมงคล

ติดตามจากรายงานพิเศษของเราค่ะ
ภาพจิตรกรรมฝาผนังในวิหารหลวงวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาศรีมารามนี้
ไม่ได้มีความวิจิตรงดงามเพียงอย่างเดียว
แต่เป็นหลักฐานสำคัญทางประวัติศาสตร์บ่งบอกถึงพระราชพิธีสิบสองเดือน
ซึ่งเป็นหนึ่งในพระราชนิพลของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่ ห้า พระราชนิพนธ์ไว้เมื่อปี สองพัน
และหนึ่งในพระราชพิธีที่สำคัญของเดือนหก
คือพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ
มีความสำคัญคู่กับประเทศไทยมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย
ถือเป็นพระราชกรณียกิจสำคัญที่พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ทรงปฏิบัติ
เพื่อบำรุงขวัญเกษตรกร
ในอดีตพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ
เป็นการประกอบพระราชพิธีณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
จะเป็นพิธีพรามอย่างเดียวซึ่งเป็นการเสี่ยงทายพยากร
ถึงความอุดมสมบูรณ์ของน้ำและพืชพันธัญญาหารของประเทศ
ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เพิ่มพระราชพิธีพืชมงคล
ซึ่งเป็นพิธีสงฆ์โดยเป็นการทำขวัญเมล็ดข้าวและพืชพันธุ์ต่าง
ในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม รวมสองพระราชพิธีเรียกว่า
พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ
วันพืชมงคล ในวันนี้ก็คงมี พระและก็ผู้ที่ ร่วมกัน
แล้วก็เขียนพระคาถาสำคัญเรียกว่า

แล้วก็มีการสวดระลึกถึงพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้า
เพราะฉะนั้นในพิธีพุทธเริ่มต้นก่อน
และวันที่สองคือวันแรกนาขวัญ
พราหมณ์ก็จะเริ่มต่อไป

คงเหลือแต่พระราชพิธีพืชมงคลเท่านั้น

ทรงพระกรุณาโปรดกล้าวโปรดกระหม่อมให้ฟื้นฟูขึ้นใหม่
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า จนถึงปัจจุบัน
เพื่อรักษาโบราณราชประเพณี
และเป็นการบำรุงขวัญและเป็นกำลังใจ
ระหว่างพระมหากษัตริย์และเกษตรกร
โดยได้เพิ่มเติมให้พระยาแรกนาและเทพี
เมล็ดพันธุ์ข้าวไปทำพิธีหวานที่โครงการนาทดลอง
ในโครงการสวนพระองค์สวนจิตรดา
เพื่อปลูกไว้ใช้ในการประกอบพระราชพิธี
พืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญในปีต่อไป
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทรงตระหนักถึงความสำคัญของการทำเกษตรกรรมจากการปฏิบัติพระราชกรณียกิจอย่างไม่ทรงย่อท้อ ทรงช่วยแก้ไขปัญหาของชาวนาไทยในทุกๆด้าน
ถึงแม้ทุกวันนี้คุณค่าของวัฒนธรรมข้าวที่ถ่ายทอดมาจากบรรพชนได้ถูกบดบังด้วยวิธีการปลูกข้าวเชิงพาณิชย์
หากแต่พระราชกรณียกิจในการช่วยพลิกฟื้นผืนดินและจัดหาแหล่งน้ำได้มีส่วนช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้ชีวิตชาวนาดีขึ้นอย่างมั่นคง
และเป็นรากฐานให้ข้าวเป็นหลักเลี้ยงแผ่นดินสืบไป